ใครพูดจริงใครพูดเท็จ
หลังจากที่นักร้องหนุ่มเนี่ยก้าวเกริกพลเนี่ย

ทนายเจมส์นี่ถือว่าเป็นทนายดาราที่รอ
เขาก็จะมีแบบว่าตอบคำถามเกี่ยวกับกฎหมาย
ปรากฏทนายเจมส์นิติธรเนี่ยเป็นทนายว่าความคดีผลประโยชน์ที่ไม่ลงตัวกับเจนี่ได้หมดถ้าสดชื่น
ล่าสุดทนายเจมส์เนี่ยได้โพสต์ข้อความในเฟซบุ๊คว่าวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม
จะมีการขึ้นสารเรื่องเก้าครับทางทีมงานร่างฟ้องอยู่นะครับ
คดีนี้มันยากตรงไหนรู้ไหมตรงที่ไม่มีสัญญาเป็นลายลักษณอักษร
ถ้าเป็นคดีปกติธรรมดาทั่วไปเนี่ยวันเดียวก็เสร็จแล้ว
ทนายเจมส์บอกอีกใครพูดจริงหรือพูดเท็จให้ศาลท่านชี้ขาดดีกว่าเนอะ
ผมเองก็ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์วิเคราะห์ตามหลักฐานที่สอบข้อเท็จจริง
ปรับให้เข้ากับหลักกฎหมายไม่ใช่หลักมโนหลักอคติหลักขี้อิจฉา
ที่อาจจะทำให้รูปคดีเสียหายไป
คดีนี้จะเป็นแนวทางป้องกันสำหรับศิลปินดารานักร้อง
นักแสดงหุ้นส่วนที่ไม่ให้ถูกเอาเปรียบในอนาคตอบอุ่น
ในโลกออนไลน์เดียวดายกันที่หน้าบันลัง
โอ้โห ไม่เอาดีกว่านะ
ทนายเจมส์ฟ้องเอาอะไรเอาเงินเหรอ?

ส่วนแบ่งหมายถึงว่าส่วนที่ควรจะได้
แต่มันไม่มีเอกสารแต่เขาบอกเขาสามารถร่างมาได้ว่าจะยังไงได้บ้างนะฮะ
ทนายเจมส์เขาแนะนำนะฮะถึงคดีเขาบอกก็ไปพูดถึงคดีป้าแมว
เพราะหลายคนไปพูดถึงคดีป้าแมวกันเยอะ

หนี้ของเจนี่ที่ตอนหลังเนี่ย
คนไปพูดว่าเฮ้ยไอ้การที่เอาคลิปออกมาประจาน
การที่เอาคลิปออกมาเนี่ยมันผิดกฎหมายหรือเปล่า

ปรากฏว่าที่เขาออกตอนหลังก็ออกมาพูดกันตอนหลังว่า

ซึ่งป้าแมวเขายืนยันว่าเขาไม่ได้เป็นคนปล่อย

ป้าแมวเนี่ยเจ้าหนี้ของเจเนี่ยโดนฟ้อง ฟ้องหลังไปโพสต์ทวงเงินไง

เป็นเบื้องต้นเนี่ยพฤติการคดีของป้าแมว
แมวไปโพสต์ข้อความทวงเงินใต้คลิปรายการหนึ่ง
ที่น้องกับแม่ไปออกรายการตอนนั้นนะฮะ
ก็เลยถูกแจ้งความข้อหาอะไรที่ป้าแมวโดน
ข้อหาที่ป้าแมวโดนคือข้อหามินประมาทในการโฆษณา
แล้วก็พรบทวงหนี้

สมมุติวันนี้ฉันใครโกงเงินเราไป

มันจะต้องยื่นจดหมายหรืออะไรก็แล้วแต่วันนี้
หรือถ้าสมมุติคุณไปแบบว่าป้าแมวเขาบอกเขายืนยัน

กรณีเจ้าหนี้เนี่ยโพสต์ข้อความประจานลูกหนี้เนี่ย
ถ้าเจ้าหนี้รายนั้นไม่ใช่ผู้ให้สินเชื่อ
เป็นปกติธุระตามคำนิยามในพระราชบัญญัติทวงหนี้เนี่ย
ก็ควรจะต้องรับผิดตามประมวลกฎหมายอาญา

หมินประมาทโดยการโฆษณาตามที่ทำความผิดจริง
ซึ่งตนไม่ได้ให้ทนายทำคดีให้กับป้าแมว
แค่ให้คำแนะนำไปเท่านั้นเองเห็นไหมป้าแมวก็โดนไปกับเขาด้วย
เงินก็เสียโดนฟ้องอีกแล้ว
เจนี่เธอก็สู้รอบทิศเหมือนกันนะ
เจ้าภาพกระถิ่นยาวเหมือนกันนะเนี่ย

เรื่องงานหางานจ้างมีรอบตัว
แต่แบบคนก็ไปเขียนข่าวกันต่างนานามากมายนะ
พ่วงเรากันไปต้องเยอะต้องแยะนะบางอัน